เกมเมื่อวานนะครับสุดปาเตะพร้อมกันหมด

คู่ของเชียงรายนะครับก็
เราก็เห็นสถานการณ์กันเมื่อวานแล้วลุ้นกันแล้วก็ในช่วงข่าวสายผมก็สรุปให้ทราบเรียบร้อย
แต่เรามาดูกันหน่อยครับหลังจากที่คว้าแชมป์แล้วชนะทางสุพรรณบุรีนะครับ
ทำให้มีห้าสิบแปดคะแนนเท่ากับบุรีรำที่เสมอเชียงใหม่หนึ่ง
โดนหม่งตีเสมอช่วงนาทีแปดสิบเจ็ดโอ้โหงานเข้าเลยครับ
คือมันยิงช่วงท้ายแล้วนะ แล้วจะกลับมาในเกมมันก็ลำบากแล้ว นั่นน่ะสิ
เกมก่อนนั้นเชียงใหม่ก็จะโดนลูกสองแหล่บ้างไม่แหล่แล้วแต่ก็สู้ได้ดีนะครับ
คว้าแชมป์ลีกครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ
ก่อตั้งมาสิบปีปีนี้เลขสิบแรงนะประจวบได้แชมป์ลีกครับ
ก็สโมสรก่อตั้งมาสิบปีเหมือนกันนะครับ

อ่าจำไว้เลยเพราะว่าท่าเรือก็เข้าชิงบอลถ้วยรอบสิบปีเหมือนกันนะครับ

แล้วก็เป็นแชมป์ไทยลีกทีมที่สิบสองครับต่อจากธนาคารกรุงเทพทหารอากาศนะครับสินธนาบีซีเทโรธนาคารกรุงไทยสโมสรพนักงานยาสูบมกรุงเทพนะครับชลบุรีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองทองและก็บุรีรัมย์

นอกเหนือจากเมืองทองและบุรีรำในรอบสิบปีหลัง
กำลังจะบอกเลยว่าสิบปีหลังมันมีแค่เมืองทองกับบุรีรำเท่านั้นเองที่แย่งแชมป์กัน
เป็นทีมหน้าใหม่ที่ทำทีมแบบจริงจังแล้วดีขึ้นมาเรื่อยครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับในการคว้าแชมป์ทุกถ้วยของทางเชียงราย
ต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีจริงในสามปีที่ผ่านมาเชียงรายกวาดไปถึงห้าแชมป์นะครับ
ปีนี้แหละครับเป็นแชมป์ไทยลีกนะครับ
จากนี้เชียงรายยังเป็นทีมต่างจังหวัดทีมที่สามนะครับ
ต่อจากชนบุรีและบุรีรำที่ได้แชมป์ไทยลีก
หลังจากพวกเขาเริ่มต้นทำทีมในลีกดิวิชั่นสองเมื่อรุ่นการสองพันเก้าครับ

เป็นทีมจากภาคเนี่ยก็เป็นทีมแรกของภาคเหนือที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุด
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงแล้วก็เป็นทีมที่สองต่อจากบุรีรำที่คว้าทุกถ้วยในประเทศครับ
ครับเงินรางวัลของศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับ
จบในฤดูการนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
อันดับหนึ่งเชียงรายนะครับเป็นแชมป์ก็รับเงินรางวัลไปสิบล้านบาท
อืมเลขหนึ่งศูนย์ สิบล้านนี่มันเยอะจริงๆเลยนะในศึกไทยลีกครั้งนี้คุณวรปัตรฮะ
อย่าดึงผมเข้าไปด้วยเลยนะ รายการของคุณคุณให้ไป มันมีความบังเอิญพอดี ความบังเอิญพอดี
ก็มันเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยครับ
อันดับสองบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับรับเงินไปสามล้านบาทนะครับ
แล้วก็อันดับสามการท่าเรือหนึ่งล้านบาทนะครับก็ไล่เลี่ยงกันแบบนี้ตามกราฟิกที่เห็นนะครับคุณผู้ชม
สู้กันมาทั้งปีเนี่ยเอาตรงนะเงินที่ได้ไปเนี่ยมันไม่ได้คุ้มกับการลงทุนหรอก
แต่ว่าในระหว่างทางที่คุณทำมาเนี่ย
ค่าบัตรเข้าชมเกมเย่านะเสื้อของที่ระลึก

ก็เดี๋ยวนี้ทำทีมฟุตบอลทีก็หลักร้อยล้านนะ
แต่ละฤดูการนะ ไปกันเกือบครึ่งพันล้านแล้วนะครับปีหน้าสนุกแน่ครับ
อันดับดาวสันโวกันบ้างนะครับ จัดไป ยี่สิบ ประตูครับสำหรับ
นักเตะไทยที่ยิงเยอะหน่อยก็คือเอกณิตปัญญานะครับที่ทำไปสิบประตูนะครับ
ก็แบ่งเป็นห้าประตูที่ทำกับตอนที่เล่นให้กับเชียงใหม่ด้วยนะ
ทีมที่ตกชั้นนะครับบทสรุปเป็นอย่างไรไปดูกันหน่อยนะครับ
ซึ่งจะเป็นการตัดแต้มแย่งชิงโคต้าเลื่อนชั้นกันเองนะครับ
ก็เอาชนะไว้ก่อนแล้วไปลุ้นผลอีกคู่ให้เป็นใจด้วย
ก็จะเตะกันวันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยไทยลีกหนึ่งก็สนุกไทยลีกสองวันนี้คงเข้มข้นไม่แพ้กัน